ก็ต้องดูเรื่องของการจัดตั้งพักของกปปศเขา

เทือกสมาชิกใช้ชื่อรวมพลังประชาชาติไทย
เทือกสมาชิกเป็นการทาบทามอยู่นะ
ยังไม่ได้ตอบรับว่าจะเป็นสมาชิกหรือไม่
หรือว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับพักอย่างไร
เพราะก่อนหน้านี้นายสุเทพเทือกสุบัน
พักใหม่นี้อย่างจริงจังหรือเปล่า
นายสุเทพก็เคยปฏิเสธไปแล้วนะครับบอกว่าจะไม่มีส่วน
ยุ่งเกี่ยวกับพรรคนะครับไม่เป็นผู้บริหารพรรคไม่รับตำแหน่งสสใดๆไม่รับ
ตำแหน่งหัวหน้าพักนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วพักนี้ถูกจับตามอง

เมื่อวานนี้นายทวีศักดิ์ณตะกัวทุ่งทนายความของนายสุเทพเทือกสุบัน
ประธานมูลิธิกปศได้ไปยื่นเอกสารจดแจ้ง
เตรียมการจัดตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทย
ชื่อย่อของเขาคือรอปช.
แล้วก็บอกด้วยนะฮะว่าได้ยื่นหนังสือขออนุญาตคอสช.
เพื่อจัดประชุมใหญ่ที่สวนลุมพินีในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้
บอกว่าขอคอสชเขาไว้แล้วบอกว่าจะไปแถลงเปิดตัวพักที่สวนลุมกัน
ก็จะเปิดตัวทั้งหัวหน้าและกรรมการบริหารพักด้วยที่หลายคนจับตามองอยู่
ใช่ค่ะคือก็รอดูนะว่าจะมีชื่อนายสุเทพหรือเปล่า
กับอีกคนนึงไงคุณสืบสกุลเป็นข่าวก่อนหน้านี้
ว่าจะมานั่งเป็นหัวหน้าพักคือนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์
นายอเนกก่อนหน้านี้มีปฏิเสธแล้ว
แต่ก็ลงเฟซบุ๊กในข้อความที่หลายคนยังงงอยู่เหมือนกัน
เออคือเขาบอกว่าไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วม
แต่อาจจะไปอยู่ในพักใดพักหนึ่ง
ซึ่งในพักนั้นเนี่ยอาจจะมีบางคนของกปปสอยู่ด้วย
และเบื่อกับเรื่องของคู่ขัดแย้งเบื่อกับการเมืองน้ำเน่า
แต่ทีนี้นายอเนกจะไปอยู่พักไหน

โดยทนายความก็คือคุณทวีศักดิ์ยืนยันด้วยนะครับ
รายชื่อผู้ร่วมก่อตั้งพัก สามสิบสอง คน
ไม่มีชื่อเห็นไหมของนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์
แต่แน่นอนว่ามีชื่อของนายธานีเทือกสุบันอดีตสสพักประชาธิปัตย์

ส่วนนายสุเทพจะไม่เกี่ยวข้องกับการตั้งพัก
แต่อาจจะมีการเชิญให้ร่วมเป็นสมาชิกพัก
เพื่อที่จะให้เหมือนเป็นที่ปรึกษาของพักอันนี้ฮะ
ฟังเสียงของนายทวีศักดิ์นะครับ ท่านคงจะไม่มาเกี่ยวข้องในฐานะผู้ร่วมจัดตั้ง หรือเป็นจะเป็นผู้บริหารพรรคอะไรต่อไปนะครับ อย่างมากถ้าเป็นไปได้ เวลาถ้าเผื่อจะไปคุยเชื้อเชื้อเชิญกำนันสุเทพก็คงจะ อย่างน้อยขอให้มาเป็นสมาชิกสักท่านหนึ่ง นะครับ เพราะว่าอุดมการณ์ประการ
คัญของพรรคนี้เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ย ก็คือเราก็สืบทอด เจตนารมณ์สำคัญสำคัญ
หลายประการของมวลมหาประชาชนเมื่อคราว ชุมนุมกปปส.

แต่ว่าเจตนารมณ์สำคัญเพื่อบ้านเมืองเพื่อส่วนรวมเนี่ย
เราก็ รับสืบทอดมาที่จะต้องนำไปปฏิบัติต่อไป
คือคนที่จะเข้าไปอยู่เป็นสมาชิกพักนี้นะ
เขาก็ยืนยันออกมาคือเขาไม่ใช่พักกปศ.
แต่ว่าเขาใช้คำนี้เป็นพักการเมืองของประชาชน
ส่วนกระแสข่าวดูด
ดูดนะฮะว่าจะมีคนจากปชปประชาธิปัตย
จะไปอยู่รอปชรวมพลังประชาชาติไทยหรือเปล่า
มีรายชื่อมีกระแสออกมาหลายคนเหมือนกันนะครับ
โดยนายเจ๊อามิงโต๊ะตายงอดีตสสพักประชาธิปัตย
มีกระแสข่าวออกมาเหมือนกันว่าจะถูกดูดไป
ออกมายืนยันว่าตัวเขาเองยังอยู่กับพักประชาธิปัตย
และได้ไปยืนยันความเป็นสมาชิกพักประชาธิปัตย์แล้ว
ส่วนอนาคตจะได้ร่วมงานกับนายสุเทพหรือไม่ยังตอบไม่ได้
ต้องขึ้นอยู่กับคณะทำงานด้านการเมืองของตัวเขาเอง
ประกอบด้วยผู้นำศาสนาผู้นำชุมชนนักวิชาการ
ต้องช่วยกันวิเคราะห์ก่อนว่ามีข้อดีข้อเสีย
ของทั้งสองพักอย่างไรบ้างนะครับ
ส่วนทางด้านของนายพิเชษสถิชวานสถิรัชวานนะครับอดีตแก่นำพรรคเพื่อไทย
ก็ได้เดินทางไปยื่นจดทะเบียนพักใหม่

โดยตั้งเป้าทำงานการเมืองในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
โดยขณะเดียวกันนะครับก็ไม่ได้ปฏิเสธ
ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพักเพื่อไทย
แต่ยังบอกไม่ได้ว่าจะเป็นพันธมิตรทางการเมืองหรือไม่ครับ
ขณะที่พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
ขอล้านไลค์สนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
โดยทำโพลสอบถามประชาชนว่าจะสนับสนุนนายกรัฐมนตรี

โดยมีคนเข้ามาตอบคำถามกว่า ห้าแสนคน
และกว่าร้อยละแปดสิบเก้าไม่สนับสนุนให้ทำหน้าที่ต่อนั้นนะครับ
เรื่องนี้เองโฆษกรัฐบาลบอกว่านายกรัฐมนตรีทราบเรื่องแล้ว
ก็ไม่ได้รู้สึกหวั่นไหวต่อข้อมูลดังกล่าวนี้
เพราะที่ผ่านมามีโพลทั้งที่สนับสนุนและไม่สนับสนุน

แต่นายกรัฐมนตรียืนยันว่าจะทำหน้าที่ทุกอย่างให้ดีที่สุด
จนกว่าจะมีการเลือกตั้งเลือกตั้ง
จากนั้นประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินเองนะครับ